สมมุติลงทุนไปปุ๊บทุกคนมีแต่กำไร
แล้วใครจะขาดทุนแล้วจะเอาเงินจากไหนมา
ลักษณะของแม่มณีคือหลอกให้อยากแล้วก็จากไป
ให้อยากด้วยตัวผลตอบแทนที่เยอะใช่ไหม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณเยอะมากนะ

ถูกต้องนะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของการเล่นแชร์แชร์ออมเงินแชร์นู่นแชร์นี่
มันได้ผลประโยชน์กลับมาจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม
หรือสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมันคือการหลอกลวง
คุณผู้ชมก็ส่งมากับแชร์เรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ว่ามีประสบการณ์หรือเปล่ารวมทั้งถ้าเป็นคนที่เขาติดหนี้เรา
อยากได้เงินคืนทำยังไงดี
คิดไม่ออกเหมือนกันสุดท้ายก็ไม่ได้คืนอยู่ดี
เริ่มกันที่ข่าวนี้แหละนะฮะเหยื่อแม่มณีก็ไปแจ้งความ
คือต้องบอกว่ามันเป็นมหากราบมากเพราะว่ายอดเงินมันเยอะมหาศาล
แล้วมันก็ผัวพันกับหลายคนมะนาวเองก็ไปเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วย
คือพอมันเป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะมันเป็นเครือข่ายกระจายเพิ่มเพิ่มออกไปแล้ว

ทุกคนล้วนแต่อยากจะได้เงินมาเยอะเอามาใช้จ่ายในครอบครัว

แต่ตอนนี้เนี่ยแม่มณีอยู่ไหนล่ะ

จะได้คืนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ผู้เสียหายทั้งหมดทั้งมวลกว่าสองร้อยคนนะฮะ
เอาเงินไปออมกับนางสาววันธนีทิพย์ประเวท
หรือว่าที่เขาเรียกกันแม่มณีแชร์แม่มณีนี่แหละฮะ
ร้องทุกข์กับกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
เพราะว่าไม่ได้เงินคืนทั้งต้นทั้งดอก
วงวงนึงเนี่ยมันเป็นร้อยล้านก็มีนะนะฮะ
แยบยนต์ของแม่มณีก็คือว่าตอนแรกแน่นอน

เขาก็ได้ผลตอบแทนมาดีในงวดแรก
เห็นมาเฮ้ยล่อตาล่อใจไม่เอาคืนลงต่อ
คุณดูสิอย่างหนุ่มที่มาไลฟ์สดกลิดหน้าตัวเอง
คือเงินต้น เจ็ดหมื่น บาทได้ดอกมา สามหมื่นห้าพัน ทำอะไรอะคุณ
สุดท้ายลงต่อเป็นแสน ลงต่อเป็นแสนแล้วสุดท้าย
โดนเบี้ยวสิครับ เออสุดท้ายไม่ได้เงินตอนแรกก็ให้แม้สุดท้าย หายหมดเลย
พอลงไปยอดสูงขึ้นสูงขึ้นอ้าวเงินก็ไม่ได้คืน
ทวงถามไปก็บ่ายเบี่ยงอ้างว่าขึ้นเงินไม่ได้บ้าง
อันนั้นอันนี้ไม่เสร็จบ้างผ่านวันไปเรื่อยสุดท้ายก็ไม่ได้เงินนะฮะ
เช่นเดียวกันกับผู้เสียหายอีกกว่าสองร้อยคน
เพราะว่ากลุ่มอีกกลุ่มนึงความเสียหายกว่าห้าสิบล้านบาท
ก็เข้าหลักเกณฑ์บัญชีแนบท้ายของพรบคดีพิเศษ
นายปิยสิริวัฒนวรางกูลนะครับเป็นผู้อำนวยการกองธุรกิจการเงินนอกระบบ
บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมดให้เสร็จสัปดาห์นี้
แล้วก็จะมีการออกหมายเรียกแม่มณีมารับทราบข้อกล่าวหาในสัปดาห์หน้า
เพราะว่ามันก็กลายเป็นเรื่องของคดีช่อโกงเพราะว่าคนเสียหายเยอะนะครับ
ส่วนการพิจารณาความผิดของ แม่มณี หรือว่าแม่ฝาก
แม่ฝากเนี่ยจะเป็นผู้ที่รับเงินออมต่อจากแม่มณีทีหนึ่งมันจะมีแม่ขายใช่ไหม
ก็จะพิจารณาว่าพฤติกรรมเหล่านั้นผู้ที่รับฝากเงินที่ต่อจากแม่มณีผิดหรือเปล่า
เจตนาที่เป็นการร่วมกันช่อกงหรือไม่เหมือนมะนาวเนี่ยคือแม่ฝาก
เขารับต่อจากแม่มณีทอดหนึ่ง
เช่นเดียวกันกับที่อุดรธานีครับมีผู้เสียหายถูกหลอกการเล่นแชร์เงินออมกับแม่มณีเหมือนกัน
ก็เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานีอย่างต่อเนื่องเยอะแยะมากมาย
ทุกคนก็เอาแม้ปิดบังใบหน้าคือก็ไม่อยากจะให้เห็นว่าฉันถูกโกงถูกโกงกันไป
เพราะว่าคนก็แบบว่าสุดท้ายมันเกิดจากความโลภหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
หรือว่านางสาวจุธาทิพย์นิ่มนวลเนี่ย
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าสาวคนดังจำได้ใช่ไหมกับพาคินนะฮะ

แล้วก็ไม่ได้เงินปันผลตามที่รับปาก
พร้อมกับขู่ว่าจะจบชีวิต

พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปมะนาวก็ติดต่อไปว่าเดี๋ยว

เดี๋ยววันที่ห้าพฤศจิกายนจะเอาเงินไปคืนให้
แต่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเอาเงินจากไหนไปคืนเขา

ตอนที่คุณติเนี่ยกิติศักดิ์เนี่ยเดิน

จังหวะหนึ่งมีรถเก๋งสีดำขับออกมาจากบ้านพอดี
แล้วเขาเห็นว่าคันนั้นคือมะนาวขับ

ย้อนกลับไปฟังเสียงดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งฮะ
มะนาวครับ

มะนาวไปแล้วจ้า

ก็มะนาวก็อยู่เห็นไลฟ์เฟซบุ๊คอยู่

เงินออมต่างแต่ก็ไม่ได้จะสนใจอะไร

ไม่มีใครที่เชื่อว่าจะได้ผลตอบแทนสูงหรอก
นะฮะฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยนะฮะ ความโลภล้วนๆเลยค่ะไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยถ้าไม่โลภอยากได้ในสิ่งที่มัน มันง่ายเกินไปไหมบนโลกใบนี้ที่แบบว่าเงินได้ดีขนาดนั้นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านเขายังไม่ได้อะไร
ร้อยละสิบยี่สิบมันยังหนีเลยอะ
แล้วนับภาษาอะไรกับไอ้เงินร้อยละร้อยละห้า

โอ้โหเพื่อนบ้านก็พูดค่อนข้างจะดุเด็ดเผ็ดมันนะเช่นเดียวกันกับที่บ้านของแม่มณี

เขาเป็นพริตตี้คุณคือชาวบ้านในละแวกที่อุดรธานีที่เขาไปเช่าตึกแล้วก็เปิดร้านเสริมสวยเนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลมาน่าสนใจบอกว่าเมื่อก่อนเป็นพริตตี้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของแฟนออกไปทำงาน ใช่
ไปสองปีขับรถสปอร์ตแล้วเปลี่ยนรถบ่อยมาก
เขาก็สงสัยว่าทำไมถึงรวยขึ้นแบบผิดหูผิดตา

ไม่มีคนอยู่ปิดประตูล็อกเอาไว้
เพื่อนบ้านก็บอกว่าแม่มณีหลายคนรู้จักกันดีเขา
เป็นนามเขาชื่อเดียเป็นคนพูดเก่งทำงานเป็นเอ็มซี
รถหรูเต็มไปหมดเบนท์บีเอ็มดับเบอร์ยูเนี่ย
เปิดร้านเสริมสวยให้แม่มีเงินมีทองคุณผู้ชม
จากนั้นพอเห็นขับรถแพงพอไปถามเขาบอกว่าเอาเงินมาจากไหน
บอกว่าก็อย่างที่คุณบอกว่าถูกหวยมาเป็นหวยลาว
ถูกหวยลาวมาก็ทำธุรกิจทำธุรกิจคาแคร์ด้วยมีคนเอาไปจำนำบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายเขาก็กลายเป็นเท้าแชร์หลอกเงินชาวบ้านไปเยอะแยะมากมาย
คุณผู้ชมระวังไม่มีใครเขาให้ผลตอบแทนเราเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
มันเยอะเกินไปมันเอาจริงค่ะลองนึกถึงง่ายว่าถ้าเป็นเราแล้วกัน
จะทำไหมจะให้ได้เยอะขนาดนั้นไหม
ใครจะให้ผลตอบแทนคนอื่น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วเก็บไว้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วถูกไหม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้เงินมาเนี่ยท่านก็อาจจะได้ส่วนแบ่งบางส่วนกลับคืนไปได้บ้างนะ